ทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเทสลามีเซ็นเซอร์จับสิ่งลี้ลับได้
วันนี้อันจะพาทุกคนไปดูค่ะ ว่ารถของอันจะจับสิ่งลี้ลับได้หรือเปล่า